ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับอยู่ในพื้นที่แถวแถวคลองปะเหลียนนะไม่รู้ว่าท่านเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องของความอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนหรือเปล่านะเพราะว่าล่าสุดค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย มีผู้ที่ว่ายน้ำข้ามคลองแล้วก็เสียชีวิต แต่เป็นศพที่สี่แล้วนะฮะตรง ค่ะ
เนี่ยครับศพที่สี่แล้วนะฮะชาวบ้านก็เลยบอกว่าตัวตายตัวแทนแน่ เป็นอาถรรพ์แน่ๆนะครับแต่เอา ผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดก่อนค่ำเมื่อวานนี้นะครับผู้ชายคนหนึ่งเขาพยายามจะว่ายน้ำข้ามคลอง ดูด้วยสายตาก็ดูเหมือนไม่ไกลมากนัก
ใช่บางทีมองด้วยตามันประเมินไม่ออกนะ ว่าแบบว่ายไหวไหมเป็นยังไง ค่ะ อืม ครับ เนี่ยเห็นไหม ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะจมน้ำเสียชีวิตเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ย ปกติแล้วเวลาที่เขามาฝั่งนี้เนี่ยแล้วเขาจะกลับบ้านอยู่ฝั่งนู้นอะเขาจะไม่ขี่จักรยานยนต์หรือว่าซ้อนท้ายใครไปหรืออะไรยังไงเขาจะว่ายน้ำข้ามไป ใอ๋อแล้วก็ว่ายเป็นประจำ ค่ะ ช่แต่เมื่อ วานจมน้ำเสียชีวิตนี่ฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะครับมี
คนแจ้งว่ามีผู้จมน้ำเสียชีวิตในคลองปะเหลียน บ้านบ่อทานตำบลท่าพญาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ ทางกู้ภัยก็ไปนะฮะ
ผู้ที่จมน้ำเสียชีวิตชื่อนายจักรพงศ์ ผ่อนย่องหรือว่าในกรดอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้านะฮะ
เสียชีวิตแล้วก็สามารถงมศพขึ้นมานะครับ
ในสภาพที่สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีแดงกางเกงยีนนะฮะที่หน้าท้องเนี่ย
มีรอยสักคล้ายกับรูปปลาอยู่สองตัว
แขนซ้ายแล้วก็ขวาก็มีรอยสักรูปดอกไม้อยู่ด้วย
ญาติญาติก็มาดูศพก็ยืนยันชัดเจนนะครับ
ซึ่งคลองปะเหลียนแห่งนี้มีความกว้าง สิบห้า เมตร น้ำเนี่ยลึก

นายจักรพงศ์จมน้ำเสียชีวิตอยู่กลางคลองห่างจากตลิ่งประมาณ

ที่ท่านเห็นอยู่แบบนี้นะฮะสิบห้าเมตรนะความกว้างเนี่ยนะ
ที่จะต้องไหว้ข้ามไปเนี่ยนะครับ นายสายันอายุหกสิบห้าปีเป็นคนที่
เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าโดยปกติแล้วเขาจะเห็นนายจักรพงศ์
ผู้ตายเนี่ยมักจะว่ายน้ำข้ามคลองแห่งเนี้ยตรงจุดนี้เลย
เขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อนนะครับแล้วขากลับนะ เพื่อนเนี่ยขี่
จักรยานยนต์มาส่งที่ลานออกกำลังกายนะก็ถือผักจะเอามา
ให้เขาด้วยมัดหนึ่งนะแต่ว่าเขาไม่เอานะครับจากนั้นก็เห็นผู้
ตาย เดินลงบันไดไปยังริมตลิ่งแล้วก็เดินลงไปในน้ำ แล้ว
ว่ายน้ำข้ามคลองจะกลับบ้านฝั่งนู้นเหมือนปกติ แต่เมื่อวาน
นี้พอไหว้ไปถึงกลางคลองนะจมน้ำหายไป จมหายไปสักพักนึง
โผล่ขึ้นมาแล้วก็จมไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยเรียกชาวบ้าน
มาช่วยกันแต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้ากระโดดลงไปช่วยนะ
เพราะว่าน้ำมันลึกแล้วคลองมันก็กว้างด้วยนะครับก็เลย
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค้นหา
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะครับชื่อว่านาง
ปัญญาวัยหกสิบสามปีบอกว่าเธออาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ เมื่อ
ก่อนเนี่ยคลองแห่งนี้มีต้นไผ่ขึ้นสองฝั่งคลองนะครับแล้ว
เมื่อสามปีที่ผ่านมามีโครงการขุดลอกคลองทำเป็นเขื่อนกั้น
ตลิ่งพังนะก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ แล้ว
คลองแห่งนี้มีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วสามศพนายจักรพงศ์
เป็นศพที่สี่ ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าจุดเนี้ยมีอาถรรพ์ ค่ะ
เชื่อว่าคนที่จมน้ำเสียชีวิตเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน หาก
ไม่มีใครตายแทนเนี่ยวิญญาณที่ตายไปก่อนก่อนหน้านี้จะวน

ว่ามันเป็นตัวตายตัวแทนเป็นไปเป็นมาได้ไหม ไม่ได้อันแต่เมื่อเราคนเดลูตังคิดกับมาโก้เขานะ นะ ไว้ใหญ่รบยางเข้าไป ให้ปลดตัวเข้าไป ให้เขาได้อาปลด อ่า ครับ อ่า ครับ วันนี้เราไปตรวจสอบข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ที่จมน้ำเสียชีวิตที่คลองปะเหลียนจุดนี้
มีสี่ศพแล้วนะครับศพแรกเป็นเด็กชายอายุสิบสองขวบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีสองห้าสี่แปดศพที่สองเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสองปี
นะครับ เมื่อปีห้าสอง แล้วก็ศพที่สามคือปีห้าสี่เป็นผู้หญิง
อายุสามสิบสามปีส่วนนายจักรพงศ์หรือว่าในกรดนะฮะอายุสามสิบเก้าปี
จมน้ำเสียชีวิตค่ำเมื่อวานนี้นี่เป็นศพที่สี่แล้วที่คลอง
เหลียนแห่งนี้ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดตรัง
วันนี้ไปถามเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ซึ่ง
ชาวบ้านเชื่อว่าเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตเป็นเรื่องตัว
ตายตัวแทนจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสารเจ้าทวดอดำ
ได้เจอกับนายเจริญเกียงเอียอายุ
ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นายเจริญเล่าว่า
นอกจากคำร่ำลือเรื่องตัวตายตัวแทนแล้วยังเชื่อว่า
บริเวณคลองที่เกิดเหตุมีอาถรรพ์ผีพรายน้ำด้วย
ที่ฉุดกระชากหรือว่าดึงคนลงไป ทำให้คนเสียชีวิต อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องค้นหาร่างคนจมน้ำ
นานสองชั่วโมงถึงจะพบแม้ศพอยู่ใกล้กับจุดที่จมลงไป
ส่วนตัวเชื่อว่าต้องมีอะไรมาปิดบังไว้ทำให้ไม่เห็นศพ
นายเจริญบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนขณะที่เขาอยู่บนบ้าน
มีเด็กชายวัยสิบขวบมาเล่นน้ำที่จุดเกิดเหตุ
แล้วจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาตอนนั้นรีบกระโดดน้ำลงไปช่วยทันที
แล้วมือของเขาไปกระชากผมของเด็กขึ้นมาแล้วเอาตัวพาดไว้บนบ่า
จนเด็กเนี่ยรอดมาได้อย่างหุดหวิดแล้วช่วงกลางดึกวันเดียวกัน
เขาไปเดินอยู่ที่บริเวณป่าริมคลองได้ยินเสียงเหมือนคนพูด
ประมาณว่า ลักษณะเหมือนร้อง อุทานอุทานอะไรฮะ
ก่อนที่เขาจะถูกงูกระปะกัด ก็ต้องรักษาอยู่กว่า ยี่สิบ วันถึงจะหาย
นี่นะฮะอันนี้เขาเล่าในอดีตอืมคืนถัดมาเนี่ย
ตอนนั้นเขาบอกว่านอนหลับอยู่นะครับแล้วก็ฝันเหมือนมีคนมาเรียก
แต่ว่าไม่เห็นตัวนะครับเห็นเพียงแสงไฟ
มีเสียงบอกมาว่าไม่พอใจที่ไปขัดขวาง
ไม่ให้เอาเด็กคนนั้นทำให้เด็กรอดชีวิตมาได้
ซึ่งปัจจุบันเด็กคนนั้นยังใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ
เป็นลูกชายเจ้าของโรงแรมชื่อดังในพื้นที่อำเภอย่านตาขาว
ว่าปลายยึดไปเนี่ยถึงงูกัดนี่น่าจะเป็นเป็นเรื่องอาถรรพ์ใช่ไหม ไม่ปล่อยใจตึงเลยนะ นั่นก็ไม่
พอใจก่อนก็มันดักนั้นไป ไปกัดกว้างเขา มันก็กันมีแต่ ได้ยินแต่เสียงกับไฟ แรงแต่ว่าไม่มีคุณ ลุงได้ยินเขา อ๋อเร่งเลย เร่งเร่งได้กับตัวนั้นนะ เร่งหวัดปืนมั้งเร่งหวัดปืนลุง ก็ต้อง กูกูโอ้โอ้โอ้มันนั่นแหละ ถึงก็ตอบไปเรื่อยพอตอบไปกัน งูกัดตันทีเรื่อยตอนนั้น อืม อ๋องูอะไรลุง หมอปลา
ตัวลุงเจริญเขาเลยอยากให้มีการทำบุญนิมนต์พระมาสวดมาทำพิธีอะไรอย่างนี้จะได้สบายใจ
เกี่ยวกับเรื่องของพูดผีผีพราย ที่มาดึงคนลงไปหรือว่าวิญญาณตัวตายตัวแทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะได้ไม่มีใครเสียชีวิตอีกค่ะ
แต่ถ้ามองในมุมของหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำข้ามคลองนี่แหละ

ดูอะสิบห้าเมตรอะใช่ไหม
เรื่องความเชื่อก็มุมนึงเนาะแต่ว่าเรื่องของแบบน้ำอะบางทีเราคาดไม่ถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้น